ซึ่งในวันนี้นครปฐมนั้นยังแข็งแกร่งครับสามารถ
คว้าแชมป์ตระก้อทีมเดี่ยวชาย
เป็นหนที่สามสมัยที่สามติดต่อกันครับ

เลยครับตระก้อทีมเดียวรอบชิงชนะเลิศนะครับ
หอประชุมโรงเรียนสวนศรีวิทยา
ทีมชายครับนครปฐมแชมป์เก่าที่หันหลังให้กับหน้าจอ
เอาชนะสุพรรณบุรีไปสองต่อศูนย์เซตครับ
และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า ก็คว้าแชมป์เป็นสมัยที่ สาม ติดต่อกันนะครับ
ส่วนทีมหญิงราชบุรีเสื้อสีเขียวครับ
เอาชนะพัทธลุงไปสองต่อหนึ่งเซตครับ
และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า คว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จ
ขณะที่การแข่งขันยกน้ำหนักในรุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมชาย
หอประชุมโรงเรียนเมืองหลังสวนจังหวัดชุมพรครับ
มานพจิตรการจากยะโสธรครับป้องกันแชมป์ไว้ได้อีกสมัยนะครับ
ก็ยกท่าสแนชยกได้ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม
คว้าเหรียญทองไปครองได้ส่วนเหรียญเงินครับ
เป็นของพัชรพลพุ่มกระถิ่นจากนครศรีธรรมราช
เหรียญทองแดงเป็นของธนูดีวงจากชนบุรีครับ